เอาไปต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะ

สำหรับพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์
ล่าสุดไปปล่อยความเกียรใส่เป๊กเปรมนัดค่ะ
คือประเด็นคือเป็นภาพเนี่ยเห็นภาพไหม
อันนี้เป็นภาพของเป๊กเปรมมณัฐ
กับหวานใจเสียงสวยคุณนิวนพัดศร
คือเป๊กเขาก็โพสต์รูปคู่แฟนเขาเป็นปกตินี่แหละ

แต่พี่บอยปกรณ์จ้ะไม่รู้ทำไมนะฮะ
เห็นโพสต์นี้ปุ๊บทนไม่ไหว
คอมเมนต์เกลียนใส่รุ่นน้องสุดซีซะหน่อย
ทั้งที่ตัวเองนะก็ล้านลาอยู่กับทริปครอบครัวหันศา

หนุ่มเป๊กเองก็ไม่รอช้า
นี่หวานแล้วเหรอถ้าสะกิดใจพี่ก็โทษทีนะฮะ

คือแค่นั้นน่ะจริงไม่ได้มีอะไรไม่ได้จะแซวอะไรมากมาย
คือคนโสดเขาจะมีแบบปมในใจเวลาเห็นอะไรที่มันสะกิดตาม

ดิฉันเข้าใจเข้าใจหัวอกพี่บอยเป็นอย่างดี

ก็หาแฟนแล้วเปิดตัวเร็วๆเอาแข่งกับเป๊กเปรมมนัสไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีก